ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

การที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจ
ให้กับคนในครอบครัวครับ คุณผู้ชมครับ แม่คือสุดดวงใจของลูก แม้ว่าลูกจะต้อง
เหนื่อยจนแทบหมดลมหายใจ
แต่ก็จะขอสู้ให้สุดหัวใจเพื่อต่อชีวิตของแม่
เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
หนูฝันอยู่ทุกวัน อยากให้แม่หายป่วยและกลับมามีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมจ้ะ
แล้วหนูก็ฝันว่าหนูอยากจะส่งเสียลูกหลานให้เรียนสูงๆให้มีอนาคตที่ดี
ต่อไปจะได้มาลำบากเหมือนหนูอะค่ะ
และสุดท้ายนี่หนูก็ฝันว่าอยากจะมีเงินทุนสักก้อนหนึ่ง
มาลงทุนเปิดร้านอาหารเล็กๆให้กับน้องสาวอะค่ะ
เขาจะได้มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่แน่นอนค่ะ
ครอบครัวหนูก็มีกันอยู่หกคนนะคะ
ก็มีตัวหนูมีน้องสาวชื่อพึ่ง

มีลูกชายคนนึงชื่อน้องปาม
แล้วก็มีหลานอีกสองคนหลานชื่อพันธุ์กับแพนนะคะ
เป็นลูกสาวของน้องสาวหนูเองล่ะค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ทำงานทุกอย่างที่ได้ตังค์
ตรงไหนได้ตังค์หนูไปทำหมดเพราะว่าภาระมันเยอะ
ค่าใช้จ่ายในบ้านเยอะแยะมากมาย
เช้ามาหนูก็ตื่นประมาณสักตีสอง
หนูต้องไปเป็นลูกจ้างร้านปลาต้องโกะค่ะ
ช่วยเขาทอดปลาต้องโกหยิบขายให้ลูกค้า
เสร็จจากร้านปลาต้องโกก็ไปล้างจานต่อ
จานมันก็จะเยอะมากแล้วหนูก็ทำคนเดียว
ตอนเย็นไปเป็นผู้ช่วยแม่ครัวค่ะ
ช่วยเขาเตรียมอาหารเตรียมของที่จะผัด
ก็ต้องอยู่ถึงเที่ยงคืนช่วยเขาเก็บร้านเก็บอะไรจนหมด
กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่งค่ะ
ได้นอนสักนิดหน่อยก็จะไปอีกแล้วค่ะ
ร้านปลาต้องโกทำทุกวันอยู่แบบนี้ค่ะ
มันเหนื่อยจนร่างกายไม่ไหวจนเราไม่มีแรงไปทำงานนะคะ
จะท้อก็ท้อไม่ได้ถอยก็ถอยไม่ได้ค่ะ

แม่ผมไป ทำงานตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองเลยครับ
สงสารแม่มากแม่เขาแทบไม่ได้นอน
หนูมีอาชีพรับจ้างปอกมะม่วงค่ะ
กว่าจะได้เลิกก็ห้าโมงเย็นค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตมาหนูก็เห็นแม่ไปรับจ้างปอกมะม่วง
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงสี่ห้าโมงเย็น
ตอนแม่ไปทำงานหนูยังนอนหลับอยู่ค่ะ
หนูตื่นมาไม่เคยเจอแม่เลย ได้เจอแค่ตอนเย็นค่ะ

กับข้าวยังต้องให้ลูกทำให้กินค่ะ
หนูเห็นทั้งแม่ทั้งป้าทำงานหนัก
มีอะไรพอช่วยได้หนูก็จะช่วยค่ะ

หนูต้องแบกรับภาระในบ้านหนักมากคือเรื่องแม่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเขาเป็นสมองฝ่อค่ะ

แม่จำหนูไม่ได้ค่ะจำพี่อ้อไม่ได้จำหลานไม่ได้ค่ะ
แต่ก่อนตอนที่แกยังเป็นไม่มากหนูก็ไม่ได้ขังแกไว้ค่ะ
แล้วแกก็จะเดินเดินตลอดเวลาเลยค่ะ
ทีนี้พอแกเดินแล้วแกเดินไปไกลเดินหายไปอย่างเงี้ย
ตอนที่แม่หายไปก็ตกใจมากนะคะ
ตามหาเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เจอแกค่ะ
ไปเจอแกในอีกหมู่บ้านหนึ่งทางนู้นนะคะ
สภาพแกตอนนั้นแกเดินร้องไห้อยู่ค่ะ
พอเห็นสภาพแม่แล้วสงสารค่ะ ก็เลยต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงกันดีค่ะ
ก็เลยทำห้องให้แกแกจะได้ไม่เดินค่ะไม่เดินออกไปไหนค่ะ
อย่างน้อยแกก็อยู่ในบ้าน เราก็ยังไปทำงานได้ไม่ต้องเป็นห่วงแก
พอทำห้องให้แกก็เหมือนขังแกไว้อะค่ะแกก็คงจะเครียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าแกจะร้องทั้งวันเลย
ก็มีอยู่วันหนึ่งที่กลับมาแล้วสภาพห้องมันเละเทะมากเลย
ที่นอนแกฉีกขาดเอาฟองน้ำออกมาเล่นหมดเลยค่ะ
เศษนุ่นที่อยู่ในที่นอนค่ะเต็มห้องไปหมดเลย
สมัยก่อนตอนที่ยายเขายังดีอยู่

ปอกกล้วยหั่นกล้วยแล้วก็ทอด
เสร็จก็ใส่น้ำตาลค่ะ
เป็นห่วงแม่มากนะคะอยากให้เขาหายค่ะ
อยากให้เขาจำได้มั่งว่าเราเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ
พยายามดิ้นลนที่จะพาแกไปหาหมอไปรักษา
ตังค์ก็ไม่มีค่ะแต่ก็กู้ยืมเขาเอาค่ะ

ทุกวันนี้ก็เป็นหนี้เขาอยู่ค่ะ
จากเรื่องดูแลแม่แล้วค่ะหนูยังต้องดูแลลูกอีก
พ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่เขาสามขวบอะค่ะ
เขาเหมือนจะสมาธิสั้นนะคะ
คุณครูมีผลประเมินอยากให้หนูพาลูกไปรักษา
แต่หนูก็ยังไม่มีเงินอีกค่ะ

น้องสาวน้องพึ่งก็ภาระเยอะค่ะ

ถ้า

คุยกับน้องสาวว่าไปเปิดร้านอาหารตามสั่งกันไหม
ได้อยู่ใกล้แม่ได้วิ่งมาดูแลแม่ได้
เพราะว่าทำเลที่ดูไว้มันก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ
ถ้าหนูได้มีเงินทุนมาเปิดร้านอาหารตามสั่งนะคะ
ก็จะได้มีเงินไปใช้หนี้ใช้สินเขา
ถ้าไม่มีหนี้มีสินชีวิตเราก็จะสบายขึ้นกว่านี้
อาจจะมีเงินไปรักษาแม่เขาอาจจะหายก็ได้

ขอต้อนรับครอบครัวคุณอ้อจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ

เดี๋ยวคงต้องพูดคุยถึงวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเรานะครับ

วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาด้วย แม่ป่วยเป็นโรคสมองฝ่อ เป็นมากี่ปีแล้วครับ ใช่ค่ะ ค่ะ

อาการของแม่ตอนที่มันกำเริบหนักเลยมักจะเป็นอาการเป็นยังไง
ตอนแรกนะคะพี่เอเหมือนแบบว่าแกแค่ขี้ลืมเฉยค่ะ
พอหนักเข้าแกเริ่มลืมเยอะขึ้นอย่างนี้ค่ะ
บ่อยขึ้นลืมแม้กระทั่งว่าใครทำอะไร
แล้วก็คิดเอาเองว่ามีคนจะมาปองร้ายแกอะไรอย่างนี้
อารมณ์เขาก็จะรุนแรงจะขี้โมโหหงุดหงิดง่ายค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจเขาจะอารวาสแบบตีเด็กมั่งเอาน้ำมาสาดเด็กมั่งอย่างนี้
เหรอใช่ค่ะพออาการกำเริบเห็นบอกว่าแม่ชอบเดินออกนอกบ้าน
แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่บอกว่าตามหากันอยู่

ไปอยู่ในป่าไปติดรวดหนามอยู่

ติดอยู่น่าจะไปออกบ้านประมาณสักสิบโมงนะพี่เอ
ติดอยู่ประมาณเกือบบ่ายสองบ่ายสามค่ะ

เขาบอกว่าแม่ไปติดรวดหนามอยู่รวดหนามเกี่ยวเสื้อ
แล้วทีนี้แกก็เอาออกไม่เป็น
แกก็ไม่เอาออกแกก็นั่งร้องอยู่ตรงนั้น
พอดีเจ้าของไร่ก็เอามาจะเอาไปส่งตำรวจ

เขาก็เลยลองถามดูว่ารู้จักคนนี้ไหม

เดี๋ยวลูกเขาตามหาอยู่ก็เลยเอาไว้นี่
เห็นบอกว่าอ้อไปเห็นแล้วหลังแม่ไหม้หมดเลยเหรอ?
แขนแกไหม้หน้าแกไหม้หมดเลยค่ะ
พอแม่เริ่มมีอาการปั๊บเนี่ยหนูก็พาท่านไปรักษา
ไปหาหมอตามปกติไปเช็คเลย
ใช่ค่ะทีนี้คุณหมอเขาก็ตรวจดูเขาก็ว่า

อย่างบางทีเราคิดว่าเขาไม่น่าจะตอบได้

ซึ่งเวลาที่คุณหมอมีแบบสอบถามมา
เป็นเหมือนคนปกติใช่แกตอบได้

ยานอนยาทุกตัวเป็นยานอนหลับหมด

มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทุกวันนี้สองคนพี่น้องเลย
ต้องตัดใจว่าต้องทำห้องไว้ให้แม่

ปรึกษากันว่าถ้าแบบนี้
เดี๋ยวไปเกิดอันตรายที่แน่เลย
ต้องขังแล้วมั้งก็บอกกับน้อง

วันที่หนูเอาท่านใส่ไว้ในห้องนั้น

ทำไมแม่ไม่หายสักทีก็พูดนะคะ

จะได้ต้องไม่ต้องเข้าไปอยู่ในนี้

ตอนเช้าอย่างว่าตื่นตีสี่ครึ่งอย่างนี้ค่ะ
ตื่นมาทำข้าวหุงข้าวห่อข้าว

แล้วก็เรียกแกตอนประมาณสักตีห้าครึ่งเนี่ย

เสร็จแล้วก็ไปทำงานตอนเย็นเป็นของเขา

เห็นบอกแม่ก็ไม่อยู่นิ่งอีกเหมือนกัน
แม่ก็ร้องทั้งคืนทั้งวันอีกเหมือนกัน

ร้องจนขนาดว่าพังแทบจะพังห้อง

แกไม่มีอะไรทำหรือยังไงก็ไม่รู้
แกฉีกที่นอนลื้อฟองน้ำเอามาเล่น

แม่คือแบบอย่างที่ดีของอ้อกับ

ทำงานเขาก็ขยันนะคะทำงานอย่างเดียว
เขาก็อดทนนะคะอดทนมาก
พวกเราก็เลยต้องอดทนเหมือนเขาเนี่ยค่ะพี่เอ
ตอนนี้ต้องอดทนแล้วก็สู้ไป ไม่ท้อ

คือนอนตอนไหนวันทำอะไรเนี่ย
เช้ามาก็ตีสองก็เริ่มตื่นแล้วนะคะพี่
ตีสองแล้วต้องไปขายปลาต้องโกแล้ว
ในตลาดตัวตลาดใน ตำบลไร่ใหม่เนี่ยค่ะ

ก็ขายปลาต้องโกเสร็จประมาณสักแปดโมงเช้า
ก็จะต้องไปล้างจานร้านอาหารที่เขาขายตอนกลางคืน

พอล้างจานเสร็จประมาณสักบ่ายโมงไปเป็น

เลิกประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน

บอกว่าวันไหนถ้าไม่มีขายปลาต้องโกะหนูไปทำอะไร?

ท่องไว้ทุกวันตังค์เพื่อลูกเพื่อแม่

มันท้อไม่ได้ค่ะพี่เอต้องท่องไว้ตลอดเวลาเลย
ไม่ท้อไม่ท้อข้างหลังอยู่เยอะข้างหลังอยู่เยอะ

พึ่งบ้างทำอะไรบ้างจ๊ะตอนนี้

ก็ถ้าของเยอะหรือว่าเราอยากได้เยอะ
แล้วก็ไปดึกเที่ยงคืนอย่างนี้ค่ะ

เหรอ โหแล้วสู้จริงเลยนะ ค่ะ

ทำไมหนูต้องมีนั่งสับผงกอยู่ในนั้นน่ะ

ก็ถ้าดึกทุกคืนทุกคืนก็บ่อยค่ะ
เพราะว่าเข้าใจในวิถีชีวิตแหละ
หนูนะพึ่งนะดูแลตัวเองกัน
แล้วให้กำลังใจกันยังไงเวลาเนี่ยอย่างนี้
ก็สู้อย่างเดียวทำไป

อยู่ให้มีความสุขนะอ้อนะจริงนะพวกเราทุกคน
เป็นกำลังใจให้นะครับในคุณงามความดี

ช่วยอะไรคุณแม่คุณยายบ้าง
ก็ช่วยอาบน้ำให้ยายทำกับข้าวให้ยายกินบ้างค่ะ
บางทีก็ไปทำมะม่วงกับแม่ค่ะ

ทิ้งเปลือกให้แม่บ้างอะไรอย่างนี้สอนไว้
เวลาไม่มีเราจะได้ทำเป็นจะได้อยู่ได้

เห รอ ทำเป็นทุกอย่าง แม่มันกลับมานอนนอนก็ได้กินแล้ว เออ
ข้าวไว้อะ ก็ช่วยกันทำค่ะ

เหรอลูกเหรออร่อยไหมลูกทำอร่อยไหม

ห่วงอะไรแม่มากที่สุดแพน
ห่วงแม่ไปทำงานตอนกลางคืนแล้ว

น้องปามแกเป็นอะไรแกป่วยเหรอ?

แล้วบางทีเราให้เขาทำแบบนี้

เราให้เขาไปฝาเขาจะไปซ้ายอย่างนี้
ทีนี้คุณครูเขาว่าอยู่โรงเรียนชอบพูดคนเดียว
บางทีนึกอะไรได้เวลาเขาชอบนึกอะไรได้

ครูสงสัยโทรตามหนูไป
ก็เลยพาน้องไปหาหมออยู่วันหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอให้ใบประเมินมา
ให้คุณครูประเมินว่าน้องอยู่โรงเรียนเป็นยังไง
แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับเอาส่งให้คุณหมอ
ขอดูน้องเองไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นค่อยไป
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตอ้อจะนำเงินทุนไปทำอะไรครับ
อยากจะไปเปิดร้านอาหารตามสั่งให้ให้น้องสาวค่ะ
ช่วยกันทำมันจะได้เป็นร้านครอบครัว

ใช้เวลาอยู่กับที่ทำงานอย่างเดียวค่ะ
อ้าวดีเห็นด้วย
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ

คุณผู้ชมครับความกระตันอยู่ไม่มีวันทำให้เราอับจน
และผมเชื่อแน่ว่าสักวันหนึ่งครอบครัวของคุณอ้อนะครับ
จะต้องผ่านพ้นวิกฤตต่างไปได้
เพราะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณอ้อ

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

สนับสนุน เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณอ้อจากจังหวัดประจวบคิริขันจะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ดีมากครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณอ้อมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

วันนี้ถ้าเกิดว่าวางเรื่องได้ดีหรือว่าตอบได้ไม่พลาดเลยสี่ข้อหนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์คำถามทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดประจวบคิริขัน
เรื่องที่สามลำไยหายทองคำ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมาชิกในครอบครัว

เรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
สมาชิกในครอบครัวอ้อสนิทกับใครมากที่สุดในบ้าน

ข้อมูลอื่นของคุณยายพอทราบไหมครับ
เช่นข้อมูลในบัตรประจำตัวประชาชน

โอ้ยมั่นใจด้วย

เกี่ยวกับแม่นะ ก็คือเรื่องของสมา ค่ะ

ครัวคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายสำรองคือเลขใด

ปกติเวลาพายายไปหาหมอหนูก็จะเป็นคนกรอกเอกสารต่างของยาย
คำถามข้อนี้เกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนของยาย

แต่ดูเสียงเขาหนักแน่นและมั่นใจมาก
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องพึ่งแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพึ่งครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

ขอเชิญน้องพึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บางทีก็เอาไปอบแห้งค่ะบางทีก็เอาไปใส่กระป๋อง

ที่เพิ่งนั่งปอกมะม่วงอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ไม่ได้ขยับขยื่นกินข้าวกินปลาเลยนะครับ

มะม่วงที่ปอกเป็นมะม่วงอะไรครับ

ก็ถ้าหน้าม่วงเยอะพอสมควรค่ะ

มีนาเมษาพฤษภานี่จะเยอะค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มะม่วงสองรังนะฮะแก้วขมิ้นเนอะ

ลูกกำลังกินเลยคุณผลแบบสวยมากอะ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราปอกออกมานี่คือตัวอย่างนะคุณผู้ชม

เลยมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาก็จะต้องปอกแบบนี้นะครับ

นี่คือตัวอย่างนะครับต่อหนึ่งลูก
วันนี้จะปอกกี่ลูกก็ว่ากันไป

พี่อ้อเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ

ปอกเปลือกและฝานมะม่วงจำนวนสามสิบลูก
ภายในเวลา สามนาที
ปกติก็ปอกมะม่วงวันละร้อยสองร้อยโลอยู่แล้วอะค่ะ
อกทุกวันเลยทำตั้งแต่เที่ยงคืนถึงห้าโมงเย็น
พอมาเจอโจทย์ข้อนี้ก็ง่ายมากค่ะ

เริ่มครับ และระวังมือ
ด้วยนะจ๊ะสมาธิต้องดีนะจ๊ะ
สมาธิต้องดีเร็วจริงแต่ว่าระวังมือด้วยนะเราเป็นห่วงนะ เออ อ๋อเขาปอกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยฝาน
ระวังมือนะวิ่งเร็วมาก
ถูกป่ะ
ลูกแล้วเอ่ย
เป้าหมายครับ

ไป

เนี้ย

หกสิบชิ้นแล้ว

ครับ ยอมนะโอ้ย

ครับ

อีกลูกเท่าไหร่
เ
อีกลูกเท่าไหร่
นับไปด้วยนะพ่อ
ยี่สิบสี่นะครับ

สามลูกเท่านั้น

เดี๋ยวถ้าปลาเสร็จแล้วเอาแล้วเอาแล้วสาม

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องพันธุ์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพันธุ์

คือเรื่องจังหวัดประจวบคิริขัน
ลำไยหายทองคำบ้านของเรา

ทำไมเรื่องลำไยหายทองคำให้น้อง

ขอเชิญน้องพันธุ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นแฟนเพลงของพี่ลำไยเหรอลูก

ก็เขาร้องเพลงเพราะแล้วก็เต้นเก่งค่ะ

แค่คนคุยนะลูกนะที่หนูชอบเนี่ย
จริงแล้วถ้าเกิดว่าดูในยูทูปเนี่ยนะฮะ
เขาจะขึ้นชื่อหมดเลยว่าคนที่ประพันธ์เพลงนู่นนี่นั่นคือเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
เกี่ยวกับเพลงนี้นะสมาธิดีนะลูก
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้แต่งคำร้องและทำนองเพลงแค่คนคุยคือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งเจี๊ยบนิสา
ตัวเลือกที่สองนันทนากร
ตัวเลือกที่สามอาจารย์จินนี่ภูไทย

ตอนจบหนูก็เลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนแต่งอะค่ะ
โจทย์ข้อนี้หนูคิดว่าหนูน่าจะตอบถูก

ตัวเลือกที่สามอาจารย์จินนี่ภูไทยครับ
เอาละมั่นใจไหมครับ

เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดประจวบคิริขัน

ขอเชิญน้องแพนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านนี้มานานหรือยังคะ

มีบ่อน้ำหญ้าค่ะ

มีต้นไม้แล้วก็มีหญ้าค่ะ

ที่เสาต้นนี้ลูกมันจะมีเลขเขียนอยู่ด้วย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขบนเสาในตำแหน่งนี้คือเลขใด

หนูเดินผ่านเสาต้นนี้ทุกวันค่ะ
แต่ไม่คุ้นเลยว่ามีเลขอะไรบ้าง

โจทย์ข้อนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันแต่หนูจะทำให้ได้ค่ะ

เอาล่ะสิตอบไปแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่รู้นะว่าเขาจะมั่นใจหรือไม่

ครอบครัวของคุณอ้อนะครับในวันนี้จะพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหนึ่งล้านบาทนะครับ
มาเอาใจช่วยกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้ทำ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญนะครับต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณอ้อจากจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูง

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นนะครับจะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้ครับมีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

สภาพแกตอนนั้นแกเดินร้องไห้อยู่ค่ะ
ก็เลยทำห้องให้แกแกจะได้ไม่เดินค่ะ

แล้วกลับมามีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมจ้ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชน
ยายสำลองคือเลขใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก ถูกครับ

และเลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชน

หมายเลขสองจริงนะครับ
สีหน้าและแววตาน้ำเสียงมั่นใจมาก

ครอบครัวของคุณอ้อจากประจวบคิริขันนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ตอนนี้นะกุญแจต่อชีวิตได้ไปอีกแล้วหนึ่งดอกนะครับ
ลุ้นกันต่อครับจากเรื่องต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชม
เรื่องลำไยหายทองคำครับ

หนูก็เห็นแม่ไปรับจ้างปอกมะม่วง
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงสี่ห้าโมงเย็น

มีอะไรพอช่วยได้หนูก็จะช่วยค่ะ

ผู้แต่งคำร้องและทำนองเพลง

ถูกถูกถูก
ถูกถูกถูก
ถูก

ผู้แต่งคำร้องและทำนองเพลงแค่คนคุยคือ

จากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ

งานตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าจะได้เลิกก็ห้าโมงเย็นค่ะ
เวลามีปัญหานะคะพี่อ้อเขาก็ช่วยค่ะ

พี่อ้อเขาก็ภาระเยอะค่ะค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะ
สินเขาก็เยอะบางทีก็ไม่อยากรบกวนเขาอะค่ะ

เปลือกและฝานมะม่วงจำนวนสามสิบลูก

มาลุ้นกันนะฮะว่าขอให้เขาทำได้

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

เขาใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองสี่พี่น้องนี้นะฮะ
นาทีห้าสิบเจ็ดวินาที

แต่ยอมรับในฝีไม้ลายมือจริงนะครับ
ทำไปได้แล้วนะฮะครอบครัวของคุณอ้อนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ผิดนะครับ
เพราะว่าเลขบนเสาในตำแหน่งนี้คือเลขหก สอง ศูนย์ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไปได้สองข้อด้วยกัน
ครอบครัวของคุณอ้อนะครับจากประจวบคิริขัน

และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครอบครัวเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกในวันนี้

ทั้งสองท่านมองที่ดอกกุญแจเอาไว้
แล้วเล็งไปที่ตู้แม่กุญแจนะครับ
ว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับตู้หมายเลขนี้แน่

แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

คนละครั้งเท่านั้นเองประจำที่ครับ

ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้าน
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพันบาทครับ
๕๐๐๐บาทครับ

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
จะใช่หนึ่งหมื่นหรือไม่ขอให้โชคดีครับ

มาดูก่อนนะครับว่าโบนัสที่เหลือนะฮะหลังตู้

และหมายเลขสี่นั่นก็คือ หนึ่ง
บาทอยู่นี่นะ ครับว่างเยอะ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
สองหมื่นบาท
คิดว่าจะนำไปต่อชีวิตอะไรได้ก่อนอันดับแรก
จะต้องเก็บไว้รักษาแม่ก่อนนะคะ
แล้วก็อาจจะแบ่งไปใช้หนี้ที่เป็นเงินดอกเขาบ้างค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าเราก็ต้องดิ้นลนกันต่อ ก็ยังต้องสู้กันต่อ ค่ะ สู้ค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับความรักจากแม่ว่ายิ่งใหญ่
ความรักจากลูกก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
การดูแลบุพการีนั้นนับเป็นบุญอันประเสริฐที่สุด
เราก็ต้องดูแลท่านให้ดีเหมือนกับที่ท่านเลี้ยงดูเรามาจนโตนะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของหัวใจนักสู้ครอบครัวนี้
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวนะครับ
ก็คือพลังใจที่ทำให้เราได้ลุกขึ้นต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้นะครับ
แต่การมีสุขภาพกายที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ
ที่จะทำให้เราสามารถฟันฝ่าวิกฤตไปได้อย่างเข้มแข็งนะครับ
และวันนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับก็ได้มอบของขวัญต่อชีวิต
ให้เอาไปดื่มกันทั้งครอบครัวเลยครับ
สก๊อตคอดี้เครื่องดื่มถังเช่าสกัดด้วยสารสกัดจากถังเช่าทิเบต
พร้อมน้ำสมุนไพรจีนสี่ชนิดและวิตามินบีคอมเพล็กซ์แปดชนิด
อร่อยสดชื่นไม่มีกาเฟอีนแค่สิบห้าบาท
มอบให้กับครอบครัวของคุณอ้อได้สุขภาพดีกันทั้งครอบครัวเลยครับ
ดื่มทุกวันดีทุกวันนะครับเพราะสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนนะครับ
และต้องขอขอบคุณสก๊อตคอดี้ที่มามอบสิ่งดีให้กับครอบครัวในวันนี้ขอบคุณมากครับ
และต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องอ้อมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปีหกสองค่ะมารู้ว่าเป็นมดลูกหย่อนนะป้า
หมอก็บอกว่าป้าต้องผ่าตัดแม่ก็ไม่ไม่ตัดสินใจที่จะพาเพราะว่าทุกคนในบ้านจะกินที่ไหน
ต้องเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวไปก็อดกันหมดทุกคน
ปอกมะพร้าวน้ำหอมห้าลูกภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ